ต้องการเขาแต่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า

ซิโก้ซิโก้ต้องกลับมาคุมทีมชาติไทยค่ะ

เพราะว่าซิโก้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเอาไว้ทีมข่าวกีฬา

นัดแรกของรอบแรกฟุตบอลทีมชาติไทยในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับ

เราก็คาดหวังว่าเราจะเก็บสามแต้มจากอินเดีย
ปรากฏว่าไปมาโดนเขาซัดซะสี่หนึ่ง
รูปเกมก็โอ้โหแม้ว่าจะได้ตัวหลักกลับมาหลายคนเลย
ชนะทิพย์ ธีรสินธีรทรเนี่ยตองกวินเจ็บมาไม่ได้เนี่ย
แต่ก็ไม่ควรจะแพ้เยอะขนาดนี้
แล้วแฟนบอลไทยก็อึดอัดมานานกับการคุมทีมของรายวัช
ที่เข้ามาทำทีมแทนซีโก้ที่บิ๊กออสพลหน่วยเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมฟุตบอล ได้ จ้างให้มา โดยสมาคมฟุตบอล
เนี่ย หลายอย่างฮะเทคตกแท็กติกการเปลี่ยนเกมอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าหลังจากถูกกระแส ของแฟนบอลไทยนะฮะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
กระหน่ำทั้งคืนหลังจากแพ้เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ผมเองผมก็ดูโอ้โห คนนี่แบบ กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยเห็นมาสอน ค่ะ
ปรากฏว่าประมาณตีสี่ตีห้าเช้ามืดที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ออกแถลงการผ่านเพจของสมาคมนะครับ
เรื่องการปลดมิโลวานรายวัชเฮสโค้ชชาวเซอร์เบียออกจากตำแหน่ง
แล้วก็ตั้งให้โค้ชโตย ศิริษักยอดย่าไทย
ที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของรายวัฒน์เนี่ยทำหน้าที่รักษาการคุมทีมชาติไทย
แล้วก็มีโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
เพื่อแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่เหลืออีก สอง แมตช์ในรอบแรก

ใช่ต้องปลดซะก่อนก่อนที่จะไปไกลกันกว่านี้
สาเหตุที่สมาคมฟุตบอลตัดสินใจแยกทางกับรายวัชส่วนหนึ่ง
ก็เป็นเพราะทีมงานบริหารเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนักเตะทีมชาติไทย
แล้วก็ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีม
จนทำให้สมาคมเรียกประชุมด่วนเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
เนื่องจากสภากรรมการของสมาคมบางส่วนอยู่ที่สหรัฐอารับเอมิเรสประเทศเจ้าภาพอยู่แล้วใช้

หลังจากนั้นก็ประกาศแยกทางกันทันที
โดยคาดการณ์ว่ารายวัชคงได้รับเงินค่าชดเชยบางส่วนนะครับ

จะหมดลงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
แล้วเมื่อช่วงเย็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็ได้ร่ำลากับรายวัชแล้วนะ
ก็ลากันก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันกันนัดต่อไปเนี่ยฮะบรรยากาศ
ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วครับนักเตะก็เข้าไปจับไม้จับมือ
ร่ำลากันนะฮะเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมานานพอสมควร
รายวัฒน์เสื้อขาวนะ เราก็ยัง มีหน้าที่ต้องทำกันต่ออีกสองแมตช์ในรอบแรก
ตามทฤษฎีแล้วยังเป็นไปได้ ค่ะ
เพราะว่ายังมีอีกหกแต้มให้เก็บแต่ในแง่ปฏิบัติจะได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ต้องฝากความหวังไว้กับนักฟุตบอลไทยทุกคน
นี่ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนหนึ่งเหมือนกัน ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า นะครับ ค่ะ
ทีนี้กระแสเรียกร้องณขณะนี้ที่แฟนบอลไทยต้องการ
คือต้องการให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนี่ฮะ
กลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ซิโก้ซิโก้ซิโก้ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับซิโก้ฮะ
ซิโก้บอกว่าเมื่อวานนี้ยอมรับว่าไม่ได้ดูเกมของทีมชาติไทยเลย
เพราะว่าไปส่งลูกสาวบินไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ
พอรู้ผลก็ตกใจกับสกอร์ที่ออกมาแต่ก็ขอเป็นกำลังใจ
ให้แฟนชาวไทยเนี่ยเป็นกำลังใจกันต่อขอให้นักเตะทีมชาติไทยสู้ต่อ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยอมรับว่ามันก็โหดร้ายมากกับการเข้ารอบ
ส่วนการจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งโค้ชซิโก้บอกว่า
ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ก็คือยังฮะ
กลับไปตอนนี้ก็ไม่สามารถยกระดับวงการฟุตบอลไทยในตอนนี้ได้
แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในอนาคตนะหากมีโอกาสและมีช่วงเวลาที่ดี

พี่โก้ก็ยังไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้เหมือนกันเนอะ
แน่นอนขวัญน้องคงจะเสียเหมือนกันเนาะแต่
แต่พี่ก็เชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่น
มีความตั้งใจเล่นเพื่อประเทศชาติอยู่แล้ว
มันไม่ใช่ง่ายกว่าจะเข้าไปรอบนี้
ฉะนั้นอีกสองเกม เนาะ ที่ก็เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็คงเชียร์อยู่ นะครับ

ถามว่าคิดถึงไหมแค่คิดถึงมากคิดถึงทีมชาติมากนะ
แต่วันนี้เนี่ยพี่โก้คงเข้าไปณช่วงนี้คงไม่ได้
ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
เพราะว่าฟุตบอลมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
แล้วถามว่าจะกลับมาไหม
พี่ว่าเมื่อถึงเวลา

ส่วนทีนี้ เขาก็ลามกันไปถึงว่า
คือรายวัฒน์ไม่พอมั้ง
นายกสมาคมฟุตบอลควรจะแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างไหม

ต้องยอมรับว่าแหมก็คนเราก็ธรรมดาฮะคนรักก็มีคนชอบก็มีคนไม่รักไม่ชอบก็มีเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ก็เลยไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บิ๊กป้อมเกี่ยวอะไรด้วยบิ๊กป้อมเป็นประธานคณะกรรมการ กีฬาโอลิมปิกของประเทศไทย
แล้วก็เป็นประธานบอร์ดกกทด้วยนะ ซึ่งกกทเขาก็ดูแลพวกสมาคมกีฬาในในบ้านเราอยู่นะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเรื่องที่มีกระแสแฟนบอลไม่พอใจพลตำรวจสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ถึงขั้นเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบหรือว่าให้ปลดออกจากตำแหน่ง
เรื่องนี้ตัวเองก็ไม่มีอำนาจไปก้าวล่วงได้เพราะทางสมาคมฟุตบอลเขาก็เลือกตั้งกันเข้ามาไง
วาระเนี่ยสี่ปี ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพลตำรวจเอกสมยศเอง
รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงตรงนี้ไม่ได้ไปปลดเขาไม่ได้
เพราะถ้ารัฐบาลไปแทรกแทรงการทำงานของสมาคมกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล
จะทำให้สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าสั่งแบนทีมชาติไทยในทุกรายการ
ตามธรรมนูลของฟีฟ่าทันที
แล้วเนี่ยปลดโค้ชไปแล้ว ก็เป็นเรื่องของเขาปลดโค้ชไป ส่วนนายกสมาคมเหรอครับท่าน อันนี้ไม่เราไม่รู้เป็นเรื่องของสมาคมเขาเขาเลือกตั้งมา อืม แต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็เหมือนกับว่าไม่พอใจทั้งตัวโค้ชแล้วก็ท่านนายกสมาคมอย่างเงี้ยค่ะ เอออันนี้ก็ต้อง ตัวนายกก็จะต้อง ทางสมาคมเขาต้องพิจารณาตัวเขาเองอะนะ
ใครก็ไปกดอะไรเขาไม่ได้หรอก
ชัดนะ บิ๊กป้อมคงคิดในใจ บอกนายกลุงตู่คนเดียวก็พอแล้ว
อย่าให้ไปยุ่งกับนายกลุงออสด้วยเลย
ก็ไทยยังมีโปรแกรมในศึกเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า รอบแรกอีก สอง นัดนะครับ

ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะคะ
ตามทฤษฎียังเป็นไปได้นะก็สู้กันต่อไปเชียร์กันต่อไป ครับ นะคะ